สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
นี่ วันนี้สามสาวมาประจำการนะคะ
สองคน พวกนรกเนี่ย
ไปจับผีจะบังคับให้พี่ม้าไปบ้านผีสิง เออ

โอ้โหวันนี้เดี๋ยวก่อนมีข่าวแรกอันนี้เป็นข่าวที่น่าเศร้าเสียใจมากนะคะ

รอบป่วนยาลาวางระเบิดนะคะ
ถึงสามจุดเลยก็คือสามครั้งในจุดเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ก็เสียชีวิตไปสองแล้วก็บาดเจ็บอีกมากเลยค่ะ

ยาลาละอุโจรใต้รอบบึ้มเสาไฟหักโค้นกลางดึก
รวมแล้วมีผู้ผู้เสียชีวิตนะคะสองท่านแล้วก็บาดเจ็บ ยี่สิบหก รายค่ะ
ที่ทางจังหวัดยาลาเนี่ยนะคะ
ก็มีการวางระเบิดที่เสาไฟฟ้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เหตุเกิดเมื่อเปิดเผยเมื่อเวลาเจ็ดโมงนะคะ
เมื่อวานนี้คือที่อำเภอกะบังนะนพกะบังจังหวัดยะลาเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจกองผู้กำกับสภ.กะบังก็นำกำลังตำรวจฝ่ายปกครองไปตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในตอนกลางคืนเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนบ้านลาเตาะที่บ้าน
ห้าตำบลกระบังอำเภอกระบัง หลังจากพบว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนั้นหักโค่นหนึ่งต้น
แต่ไม่พบผู้บาดเจ็บนะคะก็ชาวบ้านเนี่ยแจ้งไปก็เลยไปไปตรวจนะฮะ
ระหว่างที่กำลังไปเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ของอำเภอยะหา
ก็นำกำลังหนึ่งชุดปฏิบัติการจำนวนห้านาย
เข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบระเบิดเสาไฟฟ้านี้นะคะ
ซึ่งคนร้ายได้จุดชนวนระเบิดขึ้นหนึ่งครั้งในชุดนี้นะฮะ
ทำให้สิบตรีธเนธพุทธโธและดาบตรีอนิรุธจันทวง
ได้รับบาดเจ็บและทั้งสองท่านนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
คือขณะที่กำลังจะเข้าไปตรวจที่เสาไฟฟ้าที่วางตอนกลางคืน
แล้วตอนเช้าจะเข้าไปเนี่ยก่อนถึงจุดนี้
ประมาณยังไม่ถึงสิบกิโลก็เจอคนร้ายเนี่ยดักวางระเบิดก่อน

เจ้าที่ตำรวจชุดเก็บกู้ระเบิดอีกชุดหนึ่ง
ก็นำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการรวมสามชุดเนี่ย
เข้ารวบรวมไปรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
จู่ก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงอีกค่ะ
ใช่ค่ะส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายลายและชาวบ้าน
ซึ่งขับขี่รถในบริเวณใกล้เคียงนะคะ

รวมทั้งหมดมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้สองศพ
และบาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบหก รายค่ะ สาหัสถึง สาม รายนะคะ
มีนายดาบท่านหนึ่งนะคะในดาบวรวิชา
เนี่ยบาดเจ็บสาหัสยังไม่รู้สึกตัวแล้วท่านเนี่ยถูกตัดขา
คนที่เข้าไประงับเหตุเนี่ยนะคะเข้าไปตรวจดูเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบนะคะระเบิดลูกที่สองเนี่ยถูกฝังไว้ห่างจากลูกแรก
เราเสนอข่าวไปแล้วนะแค่สามร้อยห้าสิบเมตร
แล้วพอเข้าไปถึงก็จุดชนวนในวิทยุสื่อสาร
เป็นหลุมลึกเนี่ยยะถึงสองฟุต

ซึ่งสร้างสถานการณ์มุ่งหวังให้เกิดความสูญเสียของเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วระเบิดลูกที่สองก็ฝังไว้ริมถนน
จนกระทั่งชุดทหารพรานดังกล่าวที่เข้ามา
มาดูสถานการณ์ด้วยกันเนี่ยนะฮะก็โดนไปอีก
ตอนนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็ขอส่งความเป็นห่วงให้ผู้ที่บาดเจ็บด้วยค่ะ
ซึ่งวันที่ สิบห้า กันยายนก็คือวันนี้นะคะ
ที่สาราการเปลี่ยนวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยาลา

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
นางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
ในราชการที่ เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์
ไปวางที่หน้าหีบศพของนายทหารนายตำรวจ
ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ
โอ้ยดิฉันแล้วเสียใจจริงเลย
แล้วก็ทางญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองนายนั้น
ต่างก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้นค่ะ
ทางด้านท่านแม่ทัพน้อยที่สี่
พลโทคุณวุฒิหน่อแก้วนั้นได้ร่วมรดน้ำศพของผู้กล้า

พร้อมกับประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้กับตัวแทน
ของผู้เสียชีวิตทั้งสองนาย
ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
ในเบื้องต้นนั้นรายละ ห้าแสน บาท
ตลอดจนหน่วยงานต่างก็ได้มอบเงิน
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทายาทผู้เสียชีวิตค่ะ
ส่วนท่านผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านนั้นไม่ได้มี ภูมิลำเนาอยู่ในภาคใต้
ก็คือท่านชื่อเล็ก
ตอนนี้ก็ส่งศพกลับมาบำเพ็ญการกุศลที่บ้านเกิดแล้วนะคะ ค่ะ

ขอแสดงความเสียใจด้วยก็แล้วกันนะคะ
ไปอีกหนึ่งข่าวค่ะถ้าพูดถึงสายการบินนกแอร์
เราก็ได้ยินชื่อของคุณพาธีสารสินมาตลอดหลายสิบ

นายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
กล่าวยอมรับว่าที่ประชุมบอร์ดนกแอร์มีมติให้ตนไปดำรงตำแหน่ง
รองประธานบอร์ดสายการบินนกแอร์
ส่วนตำแหน่งเดิมที่ตนเคยดำรงตำแหน่งอยู่นะคะ

บอร์ดก็มีมติให้นายปิยะยอดมณีขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทน
โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปนะคะ
ก็ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมาแล้ว
สาเหตุที่มีการปรับเปลี่ยนและโยกย้ายครั้งนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการปลด
แต่เป็นความสมัครใจที่ตนเป็นคนเสนอให้บอร์ดรับทราบว่าขอเปลี่ยนแปลง
และมั่นใจว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนดำรงตำแหน่งมามากกว่า สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ทางฝ่ายบริหารจึงเห็นสมควรที่จะอยากให้ตนไปดูแล
ในเรื่องของภาพรวมของบริษัทมากกว่า
ในขณะเดียวกันนายปียะก็มีความสามารถ
แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการ
เปลี่ยนแปลงครั้งนี้มั่นใจค่ะว่าจะนำให้สายการบินนกแอร์
มีการดำเนินงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ส่วนหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วจะมีการเพิ่มทุน

ก็จะมีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ
ความชัดเจนต่างก็จะมีแน่นอนในวันที่ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ
ส่วนนายพาธีเองก็โพสต์ลงในอินสตาแกรมนะคะ

ทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำพาสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ
แต่เขาก็ยังอยู่ในนกแก่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่แต่ดำรงตำแหน่งเป็นรองเป็นรองกรรมการ

ไปเป็นรองประธานบอร์ดสายการบินนกแอร์แทนนะคะ

อันนี้ก็เป็นข่าวสะเทือนใจเลยทีเดียว

ก็คุณยายอายุหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนี่เขาเรียกยายแล้วเหรอ?

ก็อยู่ในชุมชนแต่ก็เริ่มงงกับตัวเอง
อยู่ในชุมชนที่ไร้ไฟฟ้า
ก็เลยแบบว่ามันคงอยู่ในที่มืดก็เลยถูกทำร้าย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถูกข่มขืน

ก็มีผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าเกิดเหตุเศร้าสลดมากเลยทีเดียว
หลังจากที่กลุ่มจิตอาสาสะแก้วเนี่ย
แล้วก็ศูนย์ประสานงานภาคีเครือข่ายพัฒนา
จังหวัดสะแก้วเขาสำรวจข้อมูลผู้ยากไร้
ในพื้นที่อำเภอวัฒนาคอน
จังหวัดสาแก้วพบว่ามีหญิงชรายากไร้เนี่ย
ถูกวัยรุ่นเนี่ยพวกขี้ยาบุกมาข่มขืนแบบมาราทอนด้วย
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างชุมชนแล้วก็ไม่มีไฟฟ้า
โดยนางสาวธันนารินพรกุลฮิรันเนี่ยนะฮะ
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มจิตอาสาของสาแก้วเนี่ย
เขาก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าคุณยายอายุหกสิบเอ็ด
ได้รับเบี้ยเลี้ยงคนพิการเนี่ย เป็นเบี้ยสูงอายุปีเดือนละ
พันสี่ร้อย ก็เอ๊ะทำไม

เก้าร้อย เก้าแล้วเป็นหกแล้วเพิ่มแต่หกสิบหกสิบเอ็ดน่าจะเป็นระยะแรกนะอย่างน้อยนะเออไม่รู้สิ เขาปรับแล้วมั้งพี่ หกร้อยเนี่ยยังหกร้อย นั่นน่ะสิ
ไอ วี ใช่แล้วก็เป็นวรรณโรคพร้อมกันไปด้วย คุณแม่เจ้า
ก็คือความบกพร่องบกพร่องนะครับภูมิต้านทานบกพร่อง
ส่วนอีกคนนึงทำงานอยู่ร้านค้าแห่งหนึ่งพอดูแลตัวเองได้บ้าง
ซึ่งก็มีลูกคนโตนะซึ่งมักจะเข้ามาเอาเงินเบี้ยชราของแม่เนี่ยไปใช้เป็นประจำ
ก็เลยทำให้แทบจะไม่มีเงินติดบ้านกันเลยทีเดียว
กลุ่มจิตอาสาสะแก้วเนี่ยนะฮะก็เลยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ทีมงาน
จิตอาสาลงพื้นที่เข้าไปสำรวจข้อมูลเนี่ยนะ
ผู้ยากไร้เนี่ยได้เพียงวันเดียวปรากฏว่าได้
ได้รับแจ้งว่าคุณยายรายนี้ถูกขี้เมานะ
ข่มขืนแล้วก็คมคู่คุณยายอีกด้วย

ทำให้จิตอาสาต้องเดินทางเข้าไปรับคุณยายออกมา
แจ้งความที่ สนทัพใหม่อำเภอวัฒนานคร
พร้อมกับส่งตัวไปตรวจร่างกายนะฮะ
ที่โรงพยาบาลก็พบร่องรอยจากการข่มขืนจริง
ซึ่งก็มีรอยทุบช้ำแดงตรงซี่โคง

รวมถึงเจ็บคอเพราะว่าถูกคนร้ายบีบคอ
โดยเบื้องต้นคุณยายก็ได้พักอยู่ที่บ้านของจิตอาสา
เพื่อที่ความให้เกิดความปลอดภัยชั่วคราว
เนื่องจากยายหวาดกลัวมากที่จะ มีคนตามมาทำร้ายอีก
ก่อนที่จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่พัฒนาสังคม
แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัด
เข้าให้ความช่วยเหลือจัดหาที่พักแล้วก็คุ้มครองความปลอด
ก่อนไปอยู่บ้านพักแบบฉุกเฉินอะไรนี้ก่อนเนอะ

ทำคนแก่บ้า

โฮมโปรครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีฉลองทั่วไทยลดให้ทั้งห้าง

เพื่อเป็นการขอบคุณคนไทย
ที่ให้โฮมโปรได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านคุณมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี
ด้วยการคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นช็อปครบ สี่แสนบาท
รับฟรีทองคำหนักหนึ่งบาทมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ

หรือผ่อนทั้งร้านนานสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เดือน
กับสถาบันการเงินชั้นนำอีกมากมายค่ะ
เรียกว่าลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งเดียวในรอบปีเลย
แบบนี้นะที่คุณเห็นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ตอนนี้นะคะ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้แหละค่ะ นะฮะ
ก็นี่ค่ะเราสแกนมาแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่เลยนะคะลองสแกนดูก็จะได้ตามนี้

ทันใจสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่าย
ถูกต้องเลยง่ายแบบนี้คุณผู้ชมต้องรีบสแกนกันไว้ให้ไวเลยนะคะ
เอาล่ะช่วงหน้าหลายคนคงรอคอย
รวมเรื่องแปลกน่ารักทั่วประเทศ ข่าวแปลกมีตัวเลข
ตัวพ่อตัวแม่ไม่อยู่เดี๋ยวเราจะจัดให้ค่ะ
จัดให้ชุดใหญ่ไฟเดี๋ยวน้องจัดให้ฮะ

ถูกต้องช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

ข่าวแปลกทั่วไทย เสนอเรื่องนี้เลย
ของรถเมย์เป็นเรื่องน่ารักนะเป็นเรื่องแปลกน่ารักของสัตว์โลกค่ะ
ก็คือเจ้าเต่าตัวโตเลยหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะอายุประมาณ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพศผู้ เรื่อง นี้เนี่ยอยู่ที่วัดตาขันนะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ยี่สิบ มาแล้ว
ก็ต้องบอกว่าเจ้าเต่าตัวนี้เป็นเต่าที่มีพฤติกรรมผิดแปลก

เพราะว่าทุกวันเนี่ยเต่าตัวนี้ก็จะเดินต้วมเตี้ยมมานะคะ
จากท่าน้ำด้านหลังสาราขึ้นมาขึ้นมาบนสารา
แล้วก็ไม่มีอาการหวาดกลัวผู้คนแต่อย่างใดค่ะ
แล้วก็กลับเดินเข้าไปหาคนเหมือนว่าแต่ละคนเป็นเพื่อนของเขา

ชีที่วัดก็เลยตั้งชื่อให้ว่าถุงเงิน
จากว่าที่ผ่านมาค่ะเจ้าถุงเงินนั้นก็จะให้โชคลาภกับบุคคลที่มีโชค

วิธีการให้โชคของเจ้าถุงเงิน

ชาวบ้านค่ะเขาก็จะนำกระดาษที่เขียนตัวเลขเอามาวางกองเอาไว้

หากเขาคาบเลขอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะไปซื้อสลากเลขนั้นเพื่อเสี่ยงโชค
ที่ผ่านมาค่ะร่ำรวยกันไปหลายรายแล้ว
คนที่โชคดีส่วนใหญ่เลยก็จะกลับมาเอากล้วยน้ำว้าเนี่ยแล้วก็แอปเปิ้ล
อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะอาหารโปรดของเขา
เอามาให้เอามาให้เจ้าถุงเงินเนี่ยถือว่าเป็นการตอบแทนน่ะนะคะ คนมาทำบุญ
โดยในงวดนี้ต้องบอกเลยว่า เจ้าถุงเงินเต่าสุดเฮงก็คาบเลขให้กับญาติโยมมาแล้ว
หลายรายนะคะโดยเลขที่ได้ในรอบนี้ตามข่าวนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็แปดเก้า เขาภาพมาให้เลยคนก็เขียนไว้ให้เขาอย่างนี้ไง
กับแปดเก้าเจ้าถุงเงินเขาคาบมาให้

เพิ่งเสียชีวิตไปเนอะ ใช่ไหม ใช่ เพิ่งเสียชีวิตไป เพิ่งเลยพี่สามวันนี้เอง
นะคะก็โก้ธีรศักดิ์รู้จักใช่ไหม เคอรี่ รู้สิคะโก้โครี่
โครีนั่นได้มาแอบใบ้หวยงวด หวยอะไรเล่า
ไม่ใช่สิคะ ก็อย่างนี้โดนนะน่าเกลียดมาก
นางโก้นี่ไว้ผมยาวทีนี้นะ
ก็อย่างนี้โดยตั้งข้อสังเกตนะฮะชู ชวน ชวนบังเอิญเนี่ย
เรื่องไอ้ตัวลงตัวเลขอะไรไม่รู้เนี่ยนะนี่ไม่ใช่ไม่อยากจะพูดเลยนะ
ค่ะพี่จะจบแล้วค่ะพูดเถอะ แนะนำให้เล่นกันค่ะ
เพราะว่าโก้เชื่อว่าทำงานหาเงินมาเองดีที่สุด
นั่นแน่มันต้องออกตัวอย่างนี้ ก่อนถูกแล้ว โก้ อ่า ชัวร์สุด รวยทางลัดไม่โอเคนะคะ แต่บ้านเลขที่ของหมอดูอีที คือเลข สี่ ใช่ใช่ ใช่พี่โก้ก็ทำงาน เอ อเออ จ้าจ้าจ้า ใครใครขึ้น แล้ว อ่า
ยุห้าสิบแปด ยืนหน้าแป้นแร้นใช่ค่ะพี่
ที่ท่านได้เสียชีวิตไปเนี่ยซึ่งบังเอิญมากๆนะตรงกับบ้านเลขที่ของบ้านโก้เลยคือ
อ๋ออ๋อบ้านพี่ก็ครบเลย
ของเขาสี่อายุห้าสิบแปด แต่ไม่นี่คือสี่แปดห้า ตรงยังไง สี่ห้าสิบแปด ตรงยังไง เขาห้าแปดเธอแปด

แล้วมันต้องกลับกันเหรอคงประมาณนั้นไม่ทราบกัน ไม่ชี้แนะเขาบอกไม่ชี้แนะ

ก็โก้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอดูอีทีแล้วก็ชาวพม่าที่ได้สูญเสียคนที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ไป
นางก็มาหยอดตอนหลังนี่แหละ ว่าให้ทำมาหากิน แล้วถ้าซื้อซื้อสลาก
ส่วนที่ระยองเหมือนกันรถเมย์ของพี่เหมียวนี่ที่ระยอง

แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องแบบว่ามีคล้ายจะเป็นเรื่องลึกลับนะคะ
คือว่ามีรถฟอร์จูเนอร์ประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วตำรวจก็ลากเอามาไว้ที่โรงพักค่ะ
ที่อำเภอบ้านกล่ำที่บ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ที่สถานีตำรวจเขาเนี่ย
ก็พอลากมาเนี่ยนะก็มีการชน
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตในรถเป็นเศรษฐีนีระยองวัยหกสิบ

พอเอามาไว้ในสถานีตำรวจเนี่ย
ก็เกิดไฟกระพริบรถซึ่งไม่ได้ติดเครื่องอะไร
ใช่พี่เป็นไฟเหมือนไฟฮัสศาสตร์ไฟผ่าหมากอะ
คือไม่จริงไม่ใช่ไฟคือไฟหยุดอะแวบขึ้นมา
แล้วคนก็เลยเข้าไปดูเฮ้ยไม่มีนี่มันรถแบบรถอุบัติเหตุอะบีบี้อยู่ใช่ไหม
เท่านั้นยังไม่พอหลังจากที่ไฟกระพริบเองนะคะ
เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมานี้
ที่ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้วอดทั้งคัน
ที่เห็นเมื่อกี้ใช่คันเดียวกันนี่แหละคันนี้แหละ
แล้วก็มีนายจันทรรัตนวิจิตเนี่ยเขาเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาประสบกับตัวเองเลยเขาขี่จักรยานยนต์กลับจากชายหาดแหลมแม่
เนี่ยนะฮะไฟไหม้แล้วนะไฟกระพริบอีกครับ
คาตาเลยเขาก็เลยเอ๊ะเขาไฟกระพริบก็เลยทีแรกเขายังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร
เขาขับเข้าไปดูว้ายนี่มันรถที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมีคนตายในรถ
และไฟไหม้ไปแล้วคราวนี้ขับหนีไปเลยตกใจมาก
ชาวบ้านที่อยู่ในที่ใกล้เคียงนะก็บอกว่าเห็นไฟกระพริบ
ทั้งที่รถจอดเสียจอดทิ้งอยู่อย่างนี้
หลายครั้งมากก็กลัวกันมากเลยค่ะ

เมื่อวานนี้อยู่ดีเขาก็หยิบปากกาไปเขียนว่า
เจ็ดศูนย์สี่ เออก็มีเลขเจ็ดก็เยอะอยู่นะ

เอาอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งข่าวค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกัน
เพราะว่ารถแบ็คโฮลของกรมชลประธาน
ก็มาขุดลอกคลองบางสะพานนะคะ
อยู่อยู่เนี่ยก็สังเกตเห็นวัตถุอย่างนึงเนี่ยนะคะ

โดยเบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่
โบราณอายุน่าจะอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
ก็ความยาวประมาณสองร้อยสิบเซนติเมตร
เส้นรอบปากกระบอกปืนประมาณสี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ขนาดรูลำกล้องประมาณยี่สิบเซนติเมตร
มีคราบสนิมเหล็กเกาะอยู่เต็มปืน

ล่าสุดวันที่สิบสามกันยาที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดออกไป
ชาวบ้านก็พากันมาดูปืนใหญ่ดังกล่าว

บางคนเข้าไปยืนส่องมันดูใกล้เลย
ปรากฏว่าเห็นตัวเลขอยู่ที่ปืนใหญ่นี่แหละ
คล้ายกับเลขประจำปืน
แต่เนื่องจากเก่าแก่เป็นสนิมขึ้นเขละเลย

แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเลขที่เห็นนั้นคล้ายเลขไทย

เขาเขียนเก้าขีดหกขีดแปดขีดสาม

นัมเบอร์ไงเวลานัมเบอร์ของปืนใหญ่อะไรยังไง
บอกว่านอกจากนี้ยังมีเลขประจำรถแบ็คโฮล
ของกรมชลประธานที่ตักปืนใหญ่ขึ้นมาจากคลอง
ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วแล้วเดี๋ยวเอา
วันเดือนปีเกิด เยอะแล้วเยอะแล้วนี่สิบสิบตัวเลขแล้วนะหนึ่งถึงเออ
เขาไม่ได้บอกแต่ว่าเขาก็มีคนผู้หญิงคนนึงค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อคืนหลังจากตนได้มาดูปืนใหญ่
หลังจากที่เขามาดูเสร็จปั๊บกลับไปบ้านแล้วนอนฝันเห็นเลยค่ะ

เห็นเจ้าหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน
คนใกล้ชิดจึงตีความฝันว่า
หากฝันเห็นเจ้าแล้วให้เน้นไปที่เลขแปดหรือว่าเลขเก้าเป็นหลักมักจะไม่พลาด เขาว่าอย่างนั้นอันนี้ไงเลขเนี่ย ดูไม่ออก

อ่าใช่ เป็นตัวหนังสือแบบเลขโบราณเลขเลขไทย ไม่รู้เก้าแปด เขาเห็นเป็นสามได้ไงอะ ก็คิดไปเรื่อยอะ

หวานนี่ฮะ เออนั่นน่ะนะ
เมื่อวานนี้ซื้อลอตเตอรี่

เลขอะไรอะ อะไรคะคุณไมฟิโน่
เออจะได้ไปซื้อมั่ง
ยังทันพรุ่งนี้เช้าลอตเตอรี่

ให้โชคค่ะได้แล้วได้แล้วนะคะ
ขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะ
ที่มาร่วมสนุกส่งความคิดเห็นเข้ามา
คนแรกคุณสัพยาสุรีชนลพึกเนี่ยนะคะ

ไปเยี่ยมเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาล

ก็เลยเลือกเนี่ยคุณหนุ่มเขาเลือกคนนี้เลย

มีทั้งมีมาจากหลากหลายจังหวัดมากเลยค่ะ
ผู้โชคดีนี่ก็ตอบคำถามได้โดนใจ

ขอแสดงความยินดีด้วย ดีเลยอะเลือกได้หมด
ใครที่เห็นชื่อบางคนอาจจะไม่ได้ดูนะ
ใครที่รู้จักก็ถ่ายรูปไว้หรือเดี๋ยวดูย้อนหลัง
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ติดต่อกันไปเนาะ
จะได้ไปกินกันเต็มที่เลย คุณก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็

ใช่เลือกได้เลย ถูกต้องนะคะ ท่านค่ะ

ช่วงหน้าค่ะก็มีข่าวออกมา
คุณไอซ์ปรีชยาเขาบอกว่าไปศัลยกรรมมาจริงหรือเปล่า
พี่ม้าต่อต้านพี่ม้าไม่ชอบศัลยกรรมเลย

ถูกแลกมีดหมอ เฉยหรือเปล่า
ไม่ได้ทำหมอทำ

ปรีชยา ไอซ์ปรีชยาที่เขา
เธอต้องลอง หนูลองอันนี้แล้ว กินทุกวัน

นางบอกว่าไม่มีทางไปอัพหน้ามาหรอก

แค่แบบเขาออกกำลังกายเยอะเท่านั้นเองนะ
โครงหน้าเขาเปลี่ยนไป

ถูกต้องถูกต้อง

เราก็แบบว่าถูกจับถูกจับผิดหนักนะ

ถูกนางก็เลยบอกอย่างนี้เราเข้าวงการมาตั้งแต่ยังอายุอายุเท่าไหร่
มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแหละเป็นเรื่องปกติ
นี่เขาแต่งหน้าเยอะด้วยในเรื่องเล่ลับสลับร่างนี่หน้าเป๊ะมาก
ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย

ถ้าทำมาจะบอก แต่นี่ไม่ทำไม่ทำโอ้โดนจับผิดบ่อยๆ
เรื่องความคิดเรื่องก็มันห้ามไม่ได้หรอก
รู้เข้าใจต่างคนก็ต่างมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ใช่ไหม
แต่เนี่ยอายอายผอมลง
จากตอน I fine thank you นี่เปลี่ยน ผอมลงหลายกิโลด้วยจะบอกให้
ตอนไอไฟตอนนี้เขาโอ้โหตอนนี้หน้าเขาแบบว่าวีเชฟมากไง
ถามเรื่องผู้ชายดีกว่าว่าไม่ทำก็คือไม่ทำไม่ทำก็ไม่ทำพร้อมก็คือพร้อม
ว่ากันไปนี่ก็ไม่ทำเหมือนกันโซยธรรมชาติสร้างมา

ส่วนความรักกับนดนนะก็ไม่ได้คุยกันอะไรเท่าไหร่หรอก

เออก็ไอก็รู้สึกว่าเรื่องความรู้สึกของคนเหล่านี้
ถ้าเราแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เราแฮปปี้แล้วก็โอเค
อะเข้าใจป่ะเออเพราะว่าไอซ์อายุก็เริ่มเยอะแล้วนะใกล้สามสิบแล้วนะ
ถ้าสมมุติว่าเรานะตก ใกล้สามสิบเนี่ย แล้วแล้วแล้วฉัน ชอบใกล้สามสิบ
จะเท่าไหร่ เท่าเท่านึงอะพี่เท่านึงของเขา เกินเกินเกิน ไอ้ค่ะ เริ่มอารมณ์เสีย ไม่ไม่อารมณ์เสียค่ะ
ถ้าเราตกลงว่าจะเป็นแฟนกันนะกับใครนะเราก็ต้องชัวร์ก่อน
แจกเปล่านิดนึง
ตอนนี้นะถ้าว่างเราก็คุยกันก็เป็นเพื่อนกันนะ

ตามสถานะนะเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่จะบอก

คุยกันอยู่สนิทกับคนนี้

เรื่อง เอาคนนี้เหมือนกัน

เวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี

หลายคนที่ลุ้นกันมานานก็เฮกันลั่นสนั่นกรุงกันเลยทีเดียวค่ะ

แท้นี่

แล้ว คนเกาหลีถามว่า

ไม่ได้ทำนะเวียไม่ได้ทำ พี่เวียหน้าเหมือนเดิม
ตลอดเลยค่ะ คนเกาหลีคนจีนเออคนจีนชอบ

สิ่งที่หนุ่มเวียทำก็ยิ่งตอกย้ำ

เพราะว่าพระเอกสุดหล่อ

แต่แคปชั่นของภาพนั้นชัดเจนสุดนะคะ

แฮชแท็กว่ามือใหม่หัดถ่ายกล้องฟิล์ม
แล้วก็ให้เครดิตเบลล่าแคมเบลด้วยนะคะ

ซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียลงรูปดังกล่าออกไปก็
มีแฟนเข้ามากระนำกดไลค์
แล้วก็คอมเมนต์แซวหนุ่มเวียกันแบบว่า

เรื่องทางนี้ป่ะเหมือนกับเป็นโปรดักชั่น
เป็นแบบว่านิเทศเนี่ยใช่ไหม
จบโทจบโทเออ

จะสวยสมกันไปถึงคนไหนคนหนึ่งก็หล่ออีกคนก็สวยเซ็กซี่เอากินเข้าไปตัวเอง
ไม่มีข่าวเหลือแล้วฟาดไม่ยอม กินเลยได้แล้วได้กินแล้วอะไรแบบนี้ อ่านข่าวเดียว นี่อีกข่าวหนึ่งคุณสุนารีนะ

อายุกำลังจะพุ่งทะลุสี่สิบเก้าปีแล้ว

สุก็จะได้ตั้งท้องสมใจสักที
โอ้โหจะมีลูกตอนอายุสี่สิบกว่า

สู่เขาทำงานหนุกหนานเก็บเงินไปก่อน

หนังที่ฉายไปแล้วคือสมพักเซียนแล้วก็

เล่นดีใช่เป็นคนที่เล่นละครดี

ดูโฆษณาในโทรทัศน์บอกโหตอนนี้เห็นน้องมิว
โอ้ พรีเซนเตอร์เยอะมากเพียบมิวนิษฐา
เหมือนพอล่ายุคนึงอะพี่ จริง
ตอนนี้เรียกว่าเป็นแบบตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์กันเลยทีเดียวนะคะล่าสุดไปเจอน้องมิวก็ไปอัปเดต
เรื่องว่าเขาได้ตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์นะตอนนี้อยู่เนี่ยน้องมิวก็บอกว่าก็ไม่เชิงเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อะไรค่ะเพียงแต่ว่า

ถ้าพยายามจีบแล้วฝ่ายหญิงเขาดูไม่สนใจก็จะหยุดคนเลยมองว่าอ้าว
คุณเต๋อนี่คือคุณหยุดแล้วใช่ไหมอันนี้เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นก็ได้ค่ะน้องเขา
บอกเรื่องจริงมิวไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครไม่อยากจะพูดว่า
เป็นมิวหรือว่าอะไรนะคะส่วนกระแสมิวมิวเต๋อเต๋อก็เคยแซวกัน
ก็คือเป็นการแซวกันใหญ่ ๆ ในกลุ่มผู้ชายตักไลฟ์ตอนนั้น เขาก็แซวกันขำๆอะไรอย่างนี้ ที่มีข่าวก็ มีนะบอย แล้วโดนน้องมิวงอนไง
คือถ่ายรูปกันเล่นแล้วดันมีข่าวขึ้นมากลุ่มนั้นก็เลยแซวกันใหญ่
เต๋อเต๋อมิวมิวเป็นการแซวเล่นขำๆเฉย ไม่มีไม่มี บอยมียังอะ
บอยอะบอยอะบอยกรอะ บอยกร ตกลงไม่ใช่แล้วเหรอกระตึกนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกัน

ชอบน้องหนวดอ้าวเวลาหมดแล้ววันศุกร์นะคะวันนี้ลาเร็ว ขอให้ทุกคน
โชคดีนะคะ ค่ะ ถ้าถูกส่งข่าวก็ด้วยนะคะ เลขที่เราบอกไป ในวันพรุ่งนี้

มีบอลค่ะนะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้ว
ฮะคนจันทร์หรือเปล่า